วันนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
คือพ่อตกใจมากเพราะว่ารถกระบะทั้งคัน

แล้วฝีมือคนเผารถคันนั้นก็คือลูกชายครับ

มาจากการถูกเผาโดยฝีมือของลูกชายครับ
เอาถังน้ำมันไปวางหน้ารถแล้วจุดไฟเผา
แล้วลูกนั่งดูแบบสบายใจ
เห็นไฟเห็นควันแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยดีอะ

เขาบอกว่ารถมันสูงไปเผาเพื่อให้รถมันเตี้ยลง

ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลนาข่าครับ
พร้อมกับหน่วยงานในพื้นที่ระดมรถฉีดน้ำไปดับไฟครับ
กลัวว่าไฟมันจะลามไปบ้านใกล้ไงฮะ
แล้วดูสภาพรถสิเนี่ยไปหมดเลยฮะ
ทั้งข้างในทั้งข้างนอกยางล้อทุกอย่าง

เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลนาขาอำเภอมันจคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
ฉีดน้ำแบบนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง

คนที่ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
นั่งดูอย่างสบายใจเฉิบเลย โอ้โ
จุดไฟเสร็จป๊าบนั่งมองไฟดูควันอยู่แบบนั้นนะครับ
แม่คนก่อเหตุบอกว่ารถคันนี้
สามีเธอซึ่งก็เป็นพ่อของคนก่อเหตุเนี่ย

แล้วที่ลูกทำแบบนี้คาดว่าเป็นเพราะยาเสพติด
อีกแล้วครับปัญหายาเสพติดฮะ คงจะเสพจนหลอน ค่ะ
บวกกับมีอาการไบโพล่าร่วมอยู่ด้วย
ในขณะที่พ่อคนก่อเหตุคุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหม
โกรธจนไม่อยากจะมองหน้าเลย
ทันทีที่รู้ว่ารถถูกไฟไหม้รีบมาดู
พอเห็นปั๊บแล้วเห็นหน้าลูกที่กำลังมองดูไฟและควันอย่างแบบน่าชื่นตาบาน
พ่อบิดรถออกไปเลยไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ยังตัวสั่นยังโกรธอยู่เลยนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้ามืดคาดว่าลูกเนี่ย
แอบไปเอากุญแจสำรองรถของคุณพ่อ
เอามาเสร็จป๊าบไปเอาถังน้ำมันมาแล้วก็จุดไฟแล้วก็นั่งดู
เพราะว่าเผาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ
ชาวบ้านเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับไฟได้
คุมตัวคนก่อเหตุไปโรงพักเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรวจสอบความเสียหายเพราะกลัวมากว่าไฟมันจะลามไง
จนถึงตอนนี้ก็มีแค่กระบะคันนี้ครับ ที่ไหม้เสียหายวอดวายทั้งคัน อืม
ส่วนการเอาผิดทางคดีตำรวจบอกว่าถ้าคนเป็นพ่อคนเป็นแม่อยากจะแจ้งเอาผิดค่ะ
ก็สามารถไปแจ้งตำรวจได้ก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการบำบัดรักษาอาการยาเสพติดนั้นก็คงจะต้องว่าไปตามขั้นตอนต่อไปครับ
ก็คงโกรธลูกนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแจ้งความเอาผิดลูกยังไงนะ